ไปดูชาวหอพักที่ลบบุรี กลิ่นศพแน่ๆกลิ่นแบบนี้กลิ่นศพแน่
ชาวบ้านบอกไปตามกู้ภัยมาดูดิไปดูเป็นศพจริงฮะ
เป็นศพอยู่ในห้องห้องนี้ครับผู้ชายอายุเจ็ดสิบสามคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันครับ
ตำรวจสพเมืองลบบุรีครับกับแพทย์เวรแล้วก็กู้ภัย

ในซอยดงจำปาห้าหมู่สามตะบนนิคมสร้างตนเอง
หลังจากชาวหอพักเนี่ยแจ้งบอกโอ้โหพี่กลิ่นมันเหม็นคล้ายศพซะละเกิน
นะครับอยู่ในห้องเบอร์สิบหกเนี่ย
เจ้าหน้าที่เปิดประตูเข้าไปพังงะเลยครับ
เจอศพจริงเป็นศพผู้ชายนอนอยู่ที่พื้นห้อง
คือนายฉัดชัยเพชรไทยอายุเจ็ดสิบสามปี
เลือดนองพื้นเลยครับแพทย์ชนสูตรนะครับ
พบว่าใบหน้าแล้วก็ตามร่างกายผิวดำคล้ำแล้วนะ
อืดแล้วล่ะครับ ไม่พบแผลตามตัวไม่มี
รวมทั้งไม่มีร่องรอยการต่อสู้น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
ไปเจอกระดาษเขียนจดหมายครับเสียบไว้ที่ประตูห้อง
เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตมาหาแล้วคงไม่เจอ
มีใจความประมาณว่ามีเพื่อนมาเยี่ยมและเพื่อนโทรหาไม่ได้
หากกลับมาที่ห้องกลับมาหาเพื่อนด้วย
จดหมายลงวันที่สิบสี่สิงหาคมครับก็คงไม่รู้ว่า

นางนัทพันธ์ฉัดจำวงครับอายุห้าสิบเอ็ดเจ้าของหอพักเล่าบอกว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นอดีตทหารรับจ้างมาเช่าหอพักอยู่คนเดียว
ประมาณปีกว่าแล้ว บางวันก็มีเพื่อนมาหานะ
ผู้เสียชีวิตมีครอบครัวแล้วก็มีบ้านพักอยู่
ห่างจากหอพักไปประมาณสิบกิโลเมตร
แต่เขานี่ไม่อยากอยู่บ้านฮะอยากจะอยู่เงียบคนเดียว

ชาวบ้านได้กลิ่นเหม็นจากห้องผู้เสียชีวิตสงสัยสงสัย
จนแจ้งตำรวจมาตรวจพบศพจริง
ตำรวจระบุว่าได้สอบถามสาเหตุนะครับผู้จากญาติผู้เสียชีวิตนะครับ
คือผู้เสียชีวิตมีหลายโรคครับโรคหัวใจก็เป็น
แล้วก็เคยไปทำบายพาสนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งลำไส้ด้วย

ภรรยาเคยมาตามให้กลับไปอยู่บ้านท่านก็ไม่กลับนะครับ
ญาติก็แวะเวียนมาดูนะก่อนหน้านี้จนกระทั่งมาเสียชีวิตดังกล่าว